ท้องถนนก่อนค่ะคุณผู้ชมเราไม่ชนเขาเขาก็อาจจะมาชนเรา
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่เกิดขึ้นการขับรถแล้วก็แซงกันนะคุณผู้ชม
มันเป็นเลนแบบเลนสวนกันแบบนี้ค่ะแล้วรถเนี่ยแซงไป
ทำให้รถอีกเลนนึงเนี่ยนะก็เหมือนกับหลบให้ แล้วพอเขาจะตกไหลทางปุ๊บ
มันก็พุ่งข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งชนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันก่อนเลยนะคะ ครับ Center can check check uh every car here, yeah. Check yeah, check the car car uh fast or not. Yeah, fast or no.
ที่มีกล้องหน้ารถขับ
มาแล้วเกิดอุบัติเหตุโดนชนแบบนี้เหมือนเราขับมาอยู่ดีดีนะ
ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับการแซงอะไรของเขาเลยนะ
นี่ไงถึงบอกว่าเราไม่ชนเขาเขาก็อาจจะมาชนเราได้
แต่คันนั้นที่เขาหลบเนี่ยเขาเสียหลักเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
เป็นอุบัติเหตุที่จริงในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นรถตู้ทั้งสามคันเลยนะ
เพราะว่ารถตู้ที่เป็นรถตู้สีบอลเนี่ย
เขาขับตามหลังรถตู้สีขาวคันข้างหน้าทีนี้มีการแซงค่ะ
พอแซงไปปั๊บเนี่ยรถอีกฝั่งหนึ่งที่สวนทางมาก็เป็นรถตู้เหมือนกัน
แล้วเขาก็ทำยังไงล่ะเบียงหลบขอบทางไปชิดทางฝั่งซ้ายของเขา
แต่มันเป็นจังหวะที่ล้อหน้าด้านซ้ายของเขาเนี่ยมันคล้ายๆกับยุบตัวลงไปนิดหนึ่งคุณผู้ชมตรงนี้เห็นไหม
พอยุบตัวลงไปนิดนึงเพราะอะไรมันตกขอบถนนไปไง ตกไหลทาง
ใช่รถก็เลยเสียหลักแล้วก็พุ่งข้ามเลนมาอีกฝั่งนึง
เป็นรถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยถูกชน จนเกิดเหตุพลิกคว่ำนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งก็โพสต์คลิปวิดีโอที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถเนี่ยแหละค่ะ
ระบุข้อความเราไม่ชนเขาเขาก็มาชนเราช่วยดูหน่อยนะครับว่าป้ายทะเบียนรถอะไร
พอดีว่ากล้องผมไม่ค่อยชัด เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมเมื่อ ยี่สิบ พฤษภาคม ตอนประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงนะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ครับ
ที่ถนนเส้นเชียงใหม่ปลายหลักกิโลเมตรที่ห้าเพื่อนผมได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
ตอนนี้กำลังติดตามคนที่ขับรถมาชนมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พอคลิปนี้เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์เนี่ยคนเข้าไปชมกันเยอะเลยนะคะ เข้าไปดูเข้าไปแชร์ ครับ
แชร์ยอดแชร์ยอดดู เออเกือบแสนแล้วนะคะ เกือบแสนแล้ว
ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะคุณผู้ชมการแซงกันบริเวณทางโค้งแบบนี้นี่จริงผิดนะไม่ได้
ใช่ต้องดูเส้นเหลืองเส้นทึบด้วยนะฮะ